คุณผู้ชมคะวันนี้ประชาชนจำนวนมากยังคงเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เน้นย้ำกันมาตลอดเรื่อง ของการแต่งกายให้เหมาะสมในการ เข้าไปในพระบรมมหาราชวัง ครับค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้น ประชาชนจำนวนมากเลยก็ไปตั้งเต็นท์ให้ยืมเครื่องแต่งกายที่ เหมาะสมสำหรับเดินทางเข้าไปนะคะครับ

ตลอดทั้งวันยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาลงทะเบียนยืมผ้าถุงสำเร็จรูป
เพื่อที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างไม่ขาดสาย
เพราะแต่ละคนไม่ได้แต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบที่สำนักพระราชวังกำหนดไว้
เต็นท์จุดยืมผ้าเพื่อกราบพ่อของกลุ่มจิตอาสา
จึงเป็นอีกหนึ่งจุดบริการที่ในแต่ละวันมีประชาชนเข้าคิวยืมผ้าไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน คน
โดยเฉพาะวันหยุดราชการจะมีประชาชนมายืมผ้ามากเป็นพิเศษ
บางครั้งพวกเขาต้องรอประชาชนนำผ้ามาคืนจนถึงเวลาหนึ่งนาฬิกา
โดยเฉพาะประชาชนที่จะยืมผ้าจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาลงทะเบียน
และต้องนำบัตรคิวเก็บติดตัวไว้เพื่อนำมาแลกคืนให้กับจิตอาสา
เพื่อรับบัตรประชาชนคืนกลับไป
และในวันนี้มีประชาชนมายืมผ้ามากพอสมควร
เพราะเจ้าหน้าที่ได้เปิดให้เข้าถวายบังคมพระบรมศพโดยไม่ต้องต่อคิว
เนื่องจากมีจำนวนประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพน้อยกว่าทุกๆวัน
ทำให้ประชาชนที่เดินทางมาเพื่อชื่นชมบรรยากาศที่ท้องสนามหลวง
ถือโอกาสนี้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
จนทำให้จุดที่ยืมผ้านั้นมีคนต่อคิวลงทะเบียนจำนวนมาก
แต่ละวันไม่สามารถตอบได้ว่าประชาชนมาเท่า ไหร่ค่ะ มากน้อยแต่ว่าประมาณเอาสี่ห้าพันอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะ วันหยุดยาวอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่สามสี่ห้า และรวมมาถึงวันนี้ ค่ะ โดย ใช่ค่ะ วันนี้จะ เป็นวันที่
ถึงแม้จะมีประชาชนจำนวนมากที่อาจจะแต่งกายไม่เรียบร้อย
แต่จิตอาสากลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะบ
การเครื่องแต่งกายด้วยความเต็มใจ

ได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างใกล้ชิด
ตามที่ทุกคนตั้งความหวังไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน